คุณผู้ชมฮะเรามาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อน
คือมีการก่อสร้างบนถนนเส้นนี้
เป็นการก่อสร้างอุโมงทางลอดแยกรัชดาท่าพระ
แต่ว่าคนขับที่ขับรถมาเขาบอกโอ้โหไม่มีป้ายเตือนเลย
แล้วก็มืดตื้อทำให้รถของเธอ
ตกลงไปในหลุมแบบที่คุณผู้ชมได้เห็นนี่เลย

หัวทิ่มตกลงไปเลยมีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ

ทะเบียนขอไข่บใบไม้หกหกสามกรุงเทพ
หัวทิ่มปักคาอยู่คาบ่อเนี่ยนะฮะ
หลังจากตกลงไปในบ่อลึกประมาณสี่เมตรนะครับ
ยังโชคดีที่ตกลงไปแล้วมันติด
ติดอยู่จุดหนึ่งไม่ลงไปถึงจุดลึกสี่เมตรนะครับเนี่ย
มันลึกแค่นี้นะฮะมันติดอยู่ตรงแค่นี้นะครับ
จริงแล้วบ่อนี้ขุดไว้ลึกถึงสิบเมตรคุณ

เพื่อเตรียมย้ายสายไฟฟ้าแรงสูงลงสู่ใต้ดิน
ตามโครงการก่อสร้างอุโมงทางลอดถนนรัชดาท่าพระ
ตัดถนนราชพฤกษ์มุ่งหน้าท่าพระนะครับ
คนขับรถสูงอายุแล้วนะคุณนะเป็นผู้หญิงวัยเจ็ดสิบปีนะครับ
ชื่อนางเขมกรกล้องธนานนท์ได้รับบาดเจ็บครับเป็นคนขับนะฮะ
พอตกลงไปแบบนี้ก็เคล็ดขัดยอกเล็กน้อย
แต่ในรถก็มากับลูกชายอายุ ยี่สิบห้า ปี
ลูกชายปากแตกครับแล้วก็เคล็ดขัดยอกเล็กน้อยเหมือนกันนะครับ
โดยผู้ประสบเหตุคือนางเขมกรเล่าให้ฟัง
บอกว่าขับรถมากับลูกชายหลังจากซื้อกับข้าวที่ตลาดภูนะฮะ
ชิดซ้ายมาเรื่อยกำลังจะขึ้นสะพาน

ไม่รู้เลยว่าตรงนี้มีบ่อมีหลุมขนาดใหญ่นี้นะครับ
แล้วก็มีการก่อสร้างแบบนี้เพราะไม่มีป้ายเตือน
แล้วก็ไม่มีไฟส่องสว่าง
กระทั่งโอ้โหขับรถมาแล้วมันวูบไปเลยคุณ

แล้วตอนที่ขับเข้ามาเนี่ยเขามีเครื่องหมายกั้นอะไรไหมครับ

ถ้ามีนะเราคงไม่เข้ามาหรอก
ก็คือว่าไม่มีไฟสัญญาณแสดงเลยว่า
กั้นพื้นที่ห้ามเข้าอะไรอย่างนี้นะครับ
คือว่ามืดเลยเรามองอะไรไม่เห็นเลย
มีไฟส่องด้วย อืม
แล้วเราวิ่งทางนี้บ่อยไหมเกี่ยวกับเราไม่ชินทางอะไรไหมครับ
วิ่งทางนี้ก็ส่วนมากกลางคืนเราก็ไม่ค่อยอยากจะออก
นี่ฮะคุณป้าก็ย้ำเลยบอกว่าเป็นเขตก่อสร้างแท้
แต่ทำไมไม่มีป้ายไม่มีไฟส่องสว่าง

แต่ตอนขับมาเห็นนะเห็นเจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติงานอยู่
แต่เธอก็ไม่คิดว่าข้างหน้ามันจะมีบ่อมีหลุมแบบนี้นะครับ
ก็ขับรถวิ่งมาตามช่องทางซ้าย
กระทั่งอยู่โอ้โหตกพลวดหัวทิ่มไปแบบนั้นเลยนะครับ
เขาบอกว่าโชคดีที่มีคนมาช่วยออกจากรถได้
แล้วก็โชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือคาดเข็มขัดนิรภัยเอาไว้
ไม่เช่นนั้นอาจจะหูหัวทิ่มแล้วก็หัวกระแทกตรงคอนโซลหน้านะครับ
ตำรวจสนตลาดภูก็เข้ามาเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็บันทึกภาพบริเวณโดยรอบจุดก่อสร้าง
จากนั้นก็ต้องประสานรถยกมายกรถขึ้นจากบ่อจากหลุมนี้
จากนั้นนะฮะก็จะต้องมีการเรียกครับ
เรียกผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อสร้าง
มาให้ข้อมูลทั้งหมดเลยเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
และทีนี้วิธีการในการที่จะต้องติดป้ายเตือน

ติดไฟส่องสว่างบอกให้รู้ว่ามีหลุมลึกข้างหน้า